ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลิกขจาย
วันนี้จะมาพูดกันที่เรื่องของการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยบนทางเท้า
เป็นปัญหาใหญ่กระทบกระทั่งกันอยู่นะครับ
โดยเฉพาะที่สยามผู้ค้าเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ย
ถูกรังแก่เป็นการรังแก่คนจนคนหาเช้ากินค่ำ
แต่ว่าในมุมมองของคนเดินเท้าทั่วไปบอกว่าไม่มีทางจะเดินเลยนะครับ
มีแต่ข้าวของขายเต็มไปหมดเลยต้องการจะทวงคืนทางเท้ากลับมา
เรื่องนี้ทางออกจะต้องทำอย่างไรไปฟังพร้อมกันจากคุณสุภาพครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

เป็นปัญหาคาราคาซังเป็นปัญหายาขมมานานแล้วจริงๆ
สำหรับกรุงเทพและเมืองใหญ่ เรื่องหาบเร่แผงลอยนี่แหละครับ
มีคนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาใช้คำว่าหาบเร่
แล้วก็แผงลอยแล้วมากลายเป็นแผงค้า
สมัยก่อนหาบเร่ใครมีข้าวเหนียวปิ้งก็หาบใส่ ถาดไปขาย
มีผลหมากลากไม้ละมุดส้ม ออกมาก็ ใส่ กระบะ หาบขาย
ร้องไปขายไป ร้องขายไปด้วยเขาเรียกว่าหาบเร่
ตอนหลังไม่มีแล้วครับหาบเล่กลายมาเป็นแผงลอย
แล้วกลายมาเป็นแผงค้ามากขึ้นทุกที
เริ่มต้นนั่นผิดกฎหมายพรบสองพันห้าร้อยยี่สิบสองโน่น

ทางเท้าผิดกฎหมายหมด แต่ว่าก็มีการอารุมอร่วยกัน
ถือว่าคนทำมาหากินคนจน ก็อรุมอร่วยกันมาเรื่อย
อรุมอร่วยกันก็มีมากเข้ามากเข้าไม่รู้จะทำยังไง
ก็กลายมาเป็นรับสินบน เทศกิจรับสินบน
ไม่งั้นก็ไล่จับกันไม่ไหวรับไปไล่จับไปก็มี
ฉะนั้นแต่ก่อนจะเห็นภาพว่า พอมากันทีนึง
เทศกิจมาทีจะเห็นแม่ค้ายกแผงยกกระมังยกกระด้งวิ่งหนี
แต่สภาพอย่างนั้นไม่เกิดขึ้นมาแล้วขณะนี้
เพราะแผงลอยแผงค้า ได้รับการตีเส้น อย่างถาวร
พวกที่ไม่ตีเส้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็บุกลุกเข้ามาด้วย
คนเป็นสมัครผู้ว่ากอทม ในรอบยี่สิบ สามสิบปีหลัง

พอจะพูดถึงเรื่องการจัดระเบียบหาบเล่แผงลอย
แหยงฮะไม่กล้าหรอก
เพราะว่าถือว่าเป็นฐานคะแนนเสียง
พรรคไหนจะไปจริงจังกับหาบเร่แผงลอย

ชาวบ้านไม่เลือกก็กลัวสิครับ
ก็เลยรูปหน้าปะจมูกกันมาเรื่อย
สุดท้ายขึ้นมาที่เกิดขึ้นขณะนี้ก็คือว่า

ดูดูข้อมูล

ขณะนี้เขาไปสำรวจมา
กับห้าร้อยสามสิบแปดแผง

กรุงเทพกลาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ แผง
กรุงเทพทางทางฝั่งใต้แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดแผง
กรุงเทพทางฝั่งเหนือ หกร้อยสี่สิบเก้า แผง
กรุงเทพทางตะวันออก สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า แผง

กรุงทนใต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แผง

ปัญหามันก็คือว่า

ปีของรัฐบาลนี้มีอำนาจพิเศษ
กล้าตัดสินใจทำอะไรที่สิ่งที่พักการเมืองเขาไม่เขาไม่กล้ากันว่างั้นเถอะ
ก็ได้จัดระเบียบไปเยอะนะครับก่อนหน้านี้

ที่ไหนล่ะสะพานเหล็ก
เออที่โน่นที่นี่

แต่ว่ายังค้างอีกเยอะอย่างที่ว่า
นั่นปัญหาเรื่องความเดือดร้อนของคนเดินถนน
ปัญหาเรื่องการเอาเปรียบสังคม
คนที่ไปเช่าร้านค้าอยู่ริมถนนเนี่ย
เขาต้องเสียค่าไฟเสียภาษีเสียค่าเช่าร้านสารพัด
พอเสียโน่นเสียหนี้ต้นทุนของสินค้าก็แพงขึ้น
แต่ว่าพวกที่มาวางอยู่หน้าร้าน
ทำแผงวางหน้าร้าน ไม่ต้องเสียค่าเช่าอะไรเลย
เสียให้เทศกิจบ้างเล็กน้อย
ภาษีก็ไม่ต้องเสียเพราะไม่ได้จดทะเบียนการค้า
แต่ว่ากลับขายได้ดีขายได้ดีเพราะอะไรนะครับ
ราคาถูกกว่าสินค้าในร้าน
คนกระโดดลงมาจากรถซื้อง่าย
ขึ้นรถเมย์ต่อรถเมย์แล้วคนไทยก็ชอบ
ชอบซื้อของริมทางเท้า
ชอบซื้อของตลาดนัดเพราะคิดว่าถูก
มันเป็นธรรมกับคนที่เขาไปเช่า
อาคารพาณิชย์ขายของไหมล่ะครับ

เมื่อไม่เป็นธรรมเลยถามว่าทำไมรัฐะ
ไม่ทำให้มีความเป็นธรรมล่ะ
ก็ทำไม่ได้ ก็ติดปัญหากันอยู่อย่างนี้
ฉะนั้นยังไงก็ต้องใจแข็งครับ
ต้องใจแข็งว่าถ้าจะอ้างความลำบากยากจน

แล้วเดี๋ยวนี้ไปดูให้ดีเถอะครับ
ที่เป็นแม่ค้า หาเช้ากินค่ำ ขายเช้า

แล้วก็ชีวิตลำบากก็มีครับ
แต่ว่าพวกที่นั่งรถเก๋ง
เอาของใส่รถเก๋งรถเก๋งใหม่รถเก๋งดี
แล้วไปขนของลงแล้วตั้งแผงขาย
แล้วเอารถไปจอด ขายเสร็จปั๊บ
เอารถมารับ เก็บข้าวเก็บของใส่รถ

ไม่จนนะฮะรถดีด้วย รถดีด้วย
ถามว่าลักษณะอย่างนี้
เอาเปรียบสังคมไหมครับเอาเปรียบสิครับ

แล้วมาอ้างเรื่องความยากจน

ฉะนั้นวันนี้ต้องยอมขัดใจว่า
เรื่องของการจัดระเบียบหาบเล่แผงลอย

เพราะก่อนหน้านี้ไปลุยเขาหมดแล้วนี่ครับ
บ้านหม้อคลองถม รามคำแหงที่โน่นที่นี่
คนพวกนั้นทำไมเขายอมให้จัดระเบียบ

แต่ที่เขายืดหยุ่นอรุมอร่วยกันมาเนี่ย

ฝ่ายรัฐกอทมฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ก็ควรจะหาที่หาทางให้เขาไปขาย
แต่เขาก็บอกว่า
ไปขายที่ไกลเนี่ยคนไม่ตามไปซื้อ
อยากให้นึกถึงสนามหลวงในอดีต
แล้วก็กลายมาเป็นจตุจักรในวันนี้
คนรุ่นใหม่ไม่รู้หรอกครับว่าสมัยก่อนตลาดนัดเนี่ย
อยู่ที่สนามหลวงวันเสาร์อาทิตย์
วันหนึ่งปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ล่ะ

เขาคิดว่าสนามหลวงไม่เหมาะจะเป็นตลาดนัดแล้ว
เขาก็มาได้ที่แห่งหนึ่งที่จตุจักรปัจจุบันนี้แหละครับ
โอ้โหตอนนั้นก็โอดโอยกันว่าใครจะมาซื้อที่จตุจักร
ไกล คนรู้จักแต่สนามหลวง
ย้ายออกไปจะเดือดร้อนกันหมด
เดี๋ยวนี้ไปถามแม่ค้าจตุจักรสิกลับไปสนามหลวงเอาไหม

ฉะนั้นอย่าไปคิดว่าที่ใหม่เนี่ยคนไม่ไป
อย่าเพิ่งไปหวั่นวิตกถ้าเขาจัดให้มันพอไปได้ก็ไปเถอะ
มีฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ลงตัว
คสชรัฐบาลเนี่ยเขาดำเนินการมาสองเรื่องที่ผ่านมา
ที่จะเห็นกันชัดหนึ่งเรื่องปฏิรูปประเทศ
เรื่องปฏิรูปประเทศเนี่ยต้องออกกฎหมายหลายฉบับ
กว่าจะเห็นผลช้ากับเรื่องที่สอง
จัดระเบียบบ้านเมืองระเบียบสังคม
อันนี้เขาก็เดินหน้าคู่ขนานกันมา
อันที่สามคือทวงคืนผืนป่า
ทวงคืนผืนป่าก็ดำเนินการจนกระทั่งเรียบร้อยไปเยอะ
ก็เห็นผลกันมาก แล้วมาถึงหาบเร่แผงลอย
ต้องทำแหละครับ ยังไงก็ต้องทำยังไงก็หยุดไม่ได้
เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนเดือดร้อน
เรื่องการจราจรผิดพรบด้วย
พรบจราจรทางบก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยเขียนไว้ชัดเลย
ฉะนั้นเรื่องนี้จะตกลงกันยังไงก็ตกลงเถอะ
แต่ถ้าตกลงโดยการ ต้องไปยอมแล้วก็เลื่อนไปอีก

อย่าลืมนึกถึงคนที่เขาเดินทางเท้า
คนที่เขาค้าขายอยู่ในห้องแถวห้องเช่า
ซึ่งเขาถูกเอารัฐเอาเปรียบมานานแล้ว

แต่ขายไม่ได้เพราะว่าคนที่มาบังหน้าร้านเนี่ยได้ประโยชน์กว่า
แล้วไปไปมามา ร้านค้าที่อยู่เช่าอาคารนั่นแหละครับ

มาตั้งแผงซะเอง ก็เอาสินค้ามาตั้งแผงขายในร้านด้วยขายข้างนอกด้วย
แล้วที่ขายข้างนอกได้เท่าไหร่

ทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่า
ใครที่คิดว่าเอาเปรียบรังแก่คนจน

คุณต้องไปขายเนี่ยที่เขาจัดที่จัดทางให้
คนมีเงินคนมีตังค์ คนมีรถเก๋ง
แล้วไปจอดรถแล้วขนของลงแล้วขนของกลับ

เรื่องนี้ต้องใจแข็ง
เรื่องนี้ยอมไม่ได้
เรื่องนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องดำเนินการ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีบรรทัศน์
กับคนที่เขาถูกดำเนินการไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วย
แล้วจะตามดูเรื่องนี้ที่สำคัญก็คือว่า
ทำยังไงที่จะรักษาทางเท้าให้ได้อยู่นาน
ไม่ใช่พ้นไปแล้ววันหนึ่งก็กลับมาอีก
นี่ก็เป็นห่วงอยู่ว่าเออถ้ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง
ไม่กล้าเอาจริงเอาจังกอทมมาจากการเลือกตั้งอีกทีนึง
ตอนนี้เพราะเอิญว่าอยู่ในช่วงนี้ก็ใช้อำนาจของรัฐบาลได้
ในช่วงภาวะปกติจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เรื่องนี้ คนเดินถนน
คนที่เดือดร้อนเพราะขายของทางเท้าต้องช่วยกันด้วย
ไม่ใช่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาถูกถล่มจากคนขายของอย่างเดียวครับ
ถ้าเราพูดตามเนื้อผ้าถ้าเรายอมแค่จุดนี้จุดเดียว
จุดอื่นก็ต้องยอมตามไปด้วยถูกต้องไหมฮะปัญหาก็จะไม่จบ
ปัญหาไม่จบหรอกครับปัญหาไม่จบคือความเดือดร้อนก็ส่วนหนึ่งต้องเห็นใจนะ ครับ
แต่ว่าไปดูเถอะครับตอนนี้ คนมีเงิน มา ยึด ทางเท้า ขายของฟรีๆเยอะ ลง มาขายของเยอะเหมือนกันอ่าบาง
บางคนใช้เวลาว่างมาขายของมีอาชีพเป็นถือว่าเป็นอาชีพเสริม
ก็เป็นอาชีพเสริมแต่ทั้งหมดเนี่ยผิดกฎหมายครับ
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ